เราเห็นกันบ่อยมากแม่ในวงการ
เขาขุดภาพกันขึ้นมาเพื่อยืนยันว่า
หน้าพ่อแม่ยังไงถอดแบบลูกกันมาเลย

ไปกันที่บ้านแรกเลยค่ะคุณผู้ชม
ครอบครัวของนางเอกสาวคนดังค่ะ
มิวนิถาและสามีไฮโซเซน
คือตอนนี้คุณผู้ชมลูกสาวเนี่ยน้องมารินกำลังน่ารักน่าชังเลย
ตอนนี้มีลูกมาเติมเต็มชีวิตคู่
ใครติดตามบ้านนี้โอ้โหฟันทงเป็นเสียงเดียวกัน
ได้พ่อมาแท้ลูกเอ้ย

ใครเห็นก็รู้เลยว่าก๊อปปี้เพจแน่
ไม่ว่าจะเป็นรูปหน้าตาจมูกปากโอ้โห
นี่แทบไม่ใช่พ่อลูกแล้วจ้ะนี่แทบจะเป็นฝาแฝดคู่หนึ่งแล้ว
รอยยิ้มเขายังเหมือนกันนะคุณผู้ชม

แต่ว่าล่าสุดโชคชะตาเข้าข้างแม่มิวนะจ๊ะ
เข้าข้างยังไงแม่มิวบอกว่างัดรูปมาดูซะหน่อยไหมล่ะคะ
บอกว่าโอ้โหดิฉันตั้งท้องมาตั้งนานลูกก็ต้องมีแววเหมือนฉันบ้างไหมล่ะ
วันเด็กที่ผ่านมาก็เลยงัดรูปตัวเองออกมาเลย
บอกให้ชาวเน็ตดูว่าไหนคะช่วยดูหน่อยนี่มีเขาเหมือนมิวบ้างหรือเปล่า
พร้อมกับเทียบใบหน้าให้เห็นกันชัดเลยนะคะคุณผู้ชม
บอกว่านี่ไม่ใช่แค่ลูกสาวจะถอดใบหน้าคุณพ่อมาแบบเป๊ะ
แต่ว่ารูปนี้แม่มิวกับน้องมารินตอนที่ยังเป็นเบบีอยู่
เขาก็ได้อยู่คุณผู้ชมไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวงเหมือนเป๊ะ
เหมือนของคุณแม่กับลูกชายบ้าง น้องดินใช่ไหม
เหมือน เหมือน แม่เนาะเออ เออ เหมือน จริง น้องดินกับแม่เอก ลูกชายวัยสี่ ขวบคืองานนี้คุณผู้ชมหลายคนบอกว่านี่น้องดินนับวันยิ่งเหมือนคุณแม่เดี๋ยวเราเอารูปมาให้ดูกันแบบจะๆสมัยที่แม่เอกสี่ขวบ อ๋อเหมือน จริง

ดูแบบนี้แคปชั่นชัดเจนเลยค่ะลูกแม่แน่ๆมามาเอกสี่ขวบกับพี่ดินสี่ขวบ
โอ้โหคุณผู้ชมเป๊ะมาก นี่คือถ้าสมมุติว่าเราไม่เราไม่ได้บอกว่า
น้องดินเป็นผู้ชายนะเหมือนคุณแม่เป๊ะเลยอะ นางหน้าหวานไง
เท่านั้นยังไม่พอคุณผู้ชมจัดมาให้อีกรูป
คราวนี้เหมือนยิ่งกว่าเดิมไม่ว่าจะเป็นคิ้ว
ตา จมูก ปาก และที่เหมือนที่สุดก็คือรอยยิ้มเอ้าคุณผู้ชม เออเหมือนจริง
ริงถ้าสี่ภาพเหมือนกันเราไม่ทำว่าเป็นภาพย้อนอดีตนะ

โอ้โหอันนี้เหมือนกันเป๊ะจริงดิฉันว่าเหมือนมาก

ได้ความหล่อพี่กัปตันอยู่เหมือนกัน
รอไปอีกหนึ่งบ้านบ้างค่ะคุณผู้ชม

ได้ต้อนรับน้องทะเลลูกชายคนแรก

ลูกชายบ้านนี้บอกเลยไม่ทำให้แม่ก้อยผิดหวัง

แบบคุณแม่มาเป๊ะไหนพี่แจ๊ค
ยิ้มยิ้มยิ้มนี่ไงยิ้มเนี่ยรูปนี้เสื้อแดงอะเหมือนเลย

เนี่ยเนี่ย ซ้ายแม่ก้อยขวาน้องทะเลโอ้โห
มาถึงลูกชายแบบเป๊ะ
พร้อมกับเขียนแคปชั่นแบบนี้ค่ะ
เหมือนตรงไหนไม่เท่าตรงตาแดง
คุณผู้ชมเหมือนแม้กระทั่งตาดำคิดดู
แล้วก็บอกว่าตอนเด็กพ่อชอบบอกว่า
เนี่ยตาแม่ก้อยก็คือเม็ดลำไย
แล้วดูแล้วหลานก็คือ
ลูกชายของแม่ก้อยได้แม้กระทั่งตาดำของแม่ก้อย

เห็นแบบนี้ไม่มีอะไรจะเถียงเลย
เฟิร์มให้อีกทีว่าน้องทะเลก็คือลูกแม่ก้อยที่แท้ทรู

ความลูกสาวแล้วก็ให้ลูกสาวหน้าเหมือนพี่ตูนไปเลย

มีแน่นอนแหละคนที่สองสำหรับ บ้านนี้ครับคุณผู้ ชมแต่เนาะ เออ